ข่าวเช้าหัวเขียวช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูสิ่งที่เราโปรยไว้เมื่อก่อนเบรก
ช่วงที่แล้วเนี่ยนะคะที่บอกว่าเงินล่องหนล่องหนมันหายไปไหนเนี่ยนะคะ
เป็นเงินของคุณป้าอายุห้าสิบสี่ปีค่ะคุณป้าบอกว่าปกติแล้วเนี่ยลูกสาวเนี่ยก็โอนมาให้นะ
แต่มันหายไปไหนก็เพราะว่าคุณป้าไปฟอกไตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในบุรีรำนะคะ
หลังจากฟอกไตเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวานให้พนักงานเปรย์เนี่ยนะคะ
หนูหนูป้าเนี่ยเดินไม่ไหวเพิ่งฟอกไตเสร็จไปกดเงินให้ป้าหน่อย
บอกไปกดให้ป้าหน่อย หนึ่งพัน บาท โดยคุณป้าทราบว่าคุณป้าเนี่ยมีเงินในบัญชีประมาณ หกพัน บาท
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเนี่ยนะคะ
แต่สรุปว่าเงินมันหายออกจากบัญชี หกพัน ลบ หนึ่งพัน จริงๆมันต้องเหลือ ห้าพัน

ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากคุณป้าที่บอกว่าเงินล่องหน
ชื่อว่าคุณสุนันหะพินรำอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอกระสังบุรีรำ
บอกว่าเงินในบัญชีหายไปห้าพันบาท
เมื่อวานให้พนักงานเปรย์โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ก็คือวานเขาอยากจะให้เขาช่วยเหลือ
คุณป้าเล่าว่าตัวเองป่วยเป็นโรคไต

คุณหมอนัดมาฟอกไตตามปกติ
ระหว่างทางคุยโทรศัพท์กับลูกสาว
ลูกสาวบอกว่าแม่แม่หนูโอนเงินมาให้แม่นะ
บาทเพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้ค่านมให้กับหลาน
คือคุณยายท่านนี้เลี้ยงหลานไปด้วยนะ

แล้วก็ไปค้างค่านมร้านขายของชำแถวบ้านไว้

ตัวเองวานให้เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเป็นพนักงานเปรย์
ทราบชื่อว่าในต้นอายุประมาณสามสิบสี่ปี

ต้น ป้าวันไปกดเงินให้หน่อยหนึ่งพันบาท
หลังจากนั้นไม่นานค่ะในต้นเดินกลับมา

คุณป้าในบัญชีมีเงินหนึ่งพันบาทนะ

มันไม่ได้มีหนึ่งพันบาทเนี่ยเพิ่งคุยโทรศัพท์กับลูกสาว

ก็เลยให้สามีเดินไปกดเงินกับในต้นอีกครั้ง
เพราะลูกสาวยืนยันจริงว่าโอนเงินมาให้ ห้าพันแปดร้อย บาท
แล้วคุณป้าก็จำได้ว่าก่อนหน้านี้ในบัญชีคุณป้ามีสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาท
ถ้าบวกกันออกมาแล้วมันต้องเป็น หกพันแปดสิบเจ็ด บาท
หลังจากสามีไปกับในต้นสามีเดินกลับไปอีกค่ะ
กลับมาบอกว่าในบัญชีมันเหลือหนึ่งพันแปดสิบเจ็ดบาท
มันไม่ได้เหลือมันไม่ได้เหลือหกพันแปดสิบเจ็ดบาท
สามีก็เลยตัดสินใจกดออกมาหนึ่งพันบาท
ก็เลยทำให้ในบัญชีคุณป้าจะต้องเหลือเงินแปดสิบเจ็ดบาท

โดยในต้นก็เอาสลิปจากการกดหนึ่งพันบาท
เอามาให้คุณป้าเป็นหลักฐานด้วยว่ากดมาหนึ่งพันบาท
และในบัญชีมันเหลือแปดสิบเจ็ดบาท
ต่อมาค่ะคุณป้าคุยกับลูกสาวอีกทีสิ

ลูกสาวก็ยืนยันว่าโอนมา ห้าพันแปดร้อย บาทจริง
แล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินมาให้ด้วย
คุณป้าก็เลยไปกับสามีเลยค่ะ
พบว่ามีการกดเงินไปสองครั้ง

ทิ้งระยะห่างกันสิบนาทีเท่านั้นเอง

อ่าก็เลยใช้ให้เขาไปกดให้ จ้ะ

ยังไม่กดมันเดินมาบอกก่อนว่า

บัญชีอันนั้นมันกดเอาแล้วนั่นห้าพัน
แล้วพอสักพักหนึ่งหนูก็ให้ตาไปให้มันกดใหม่อีกพันหนึ่ง

ให้วิงวอนให้เอาเงินมาให้ยายคืน
อย่าซ้ำเติมยายยายเป็นขนาดนี้แล้วยังจะเอาไปได้
มันสงสารยายมากเลย
นี่ค่ะคุณยายก็บอกอย่าซ้ำเติมคุณยายจริงนะ
คุณยายก็ไม่สบาย แล้วต้อง ใช้เงิน ใช้ทองดูแลหลานด้วยดูแลตัวเองด้วย แต่ เมื่อ ถูก ขนาบ ยัง กบ
เรื่องนี้ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ของโรงพยาบาลบอกว่า
หลังจากได้รับแจ้งจากคุณป้าผู้เสียหาย
พยายามหาข้อมูลจากธนาคาร
แต่ธนาคารบอกว่าต้องให้เจ้าของบัญชีมาดำเนินการเองมาร้องทุกข์เอง
ตอนนี้ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ของโรงพยาบาลยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครเอาเงินไปจริงๆเนี่ยนะคะ
ซึ่งธนาคารเองก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ